ดูเรื่องนี้กันบ้างนะคะเป็นเรื่องที่แรงงานต่างชาติค่ะ
คุณผู้ชมชาติเดียวกันเลยชาวเมียนมานั่งก๊งเล่ากันนะคะเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น
แต่สุดท้ายพอเมาได้ที่ดันพูดไม่เข้าหูทะเลาะกันเพราะว่าไม่ซื้อกับแก้มมาให้เพื่อน
โมโหค่ะต่อว่าสุดท้ายโอ้โหชักมีดออกมาจ้วงแทงจนเพื่อนตายค่ะที่อยู่ที่ห้องพักแบบนี้
และที่สำคัญคุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาใช้มีดเนี่ยปาดคอจนแบบคอเกือบขาดตายสยองอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่คือพื้นที่ในพื้นที่ของสภแหลมฉบังนะคะตำรวจแล้วก็กู้ภัยรุดไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุอยู่
ภายในแคมป์คนงานแห่งหนึ่งในหมู่บ้านแฟมิลี่พาร์คค่ะตำบลทุ่งสุขลาศรีราชาชลบุรีนะคะ
จุดเกิดเหตุค่ะพบศพนายเตวัยสามสิบห้าปีเขาเป็นชาวเมียนมาเป็นช่างก่อสร้างและนี่คือสภาพศพเขาค่ะคุณผู้ชม

คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ คือนายเมาวัย สามสิบหก ปีสัญชาติเมียนมาเป็นเพื่อนเลยค่ะ พักอยู่ที่เดียวกัน หลังก่อเหตุคนนี้นายเมาคนก่อเหตุมือมีดเขาพยายามที่จะปีนกำแพงในการหลบหนีด้วยแต่สุดท้ายไม่รอด โดนตำรวจจับกุมไว้ได้ในที่สุดนะคะ ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า คนตายแล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยพักอยู่
ที่เดียวกัน ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเหมือนกับคนตายเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกกลุ่มนึงอยู่อีกห้องนึง ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ห้องตัวเอง ทีนี้ปรากฏว่าพอคนก่อเหตุเนี่ยกินเหล้าเสร็จปุ๊บปั๊บเมาได้ที่ก็เลยเดินออกมาหน้าห้องพัก
พอเดินออกมาหน้าห้องพักมาเจอกับเพื่อนคนตายซึ่งเพื่อนของคนตายเนี่ยเดินผ่านมาพอดีนะคะ
ด้วยความเมาค่ะคนก่อเหตุก็เลยเหมือนกับพูดประมาณว่าทำไมไม่ซื้อกับแก้มมามั่ง
เพื่อนคนตายก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจทำไมถึงแบบโอ้โหคนก่อเหตุต้องมาต่อว่าเรื่องของการซื้อกับแก้ม
ก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปฟ้องคนตายพอไปฟ้องคนตายเสร็จคนตายก็เลยฉุนแทนเพื่อน
ตัดสินใจกลับมาต่อว่าด่าทอคนก่อเหตุสุดท้ายก็แบบนี้ค่ะฟิลขาดนะคะ
มีการคว้ามีดแทงกันจนตายคาที่ ส่วนต้นสายปลายเหตุตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากการเมาทั้งคู่ค่ะ
จนเกิดการคำเหม็นกันพอคอมเมนต์กันเสร็จพูดจาไม่เข้าหูโอ้โหน้ำเมามากินเหล้าแต่สุดท้ายให้เหล้ากินตัวเองนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อหาคนก่อเหตุฐานฆ่าผู้อื่นก่อนมีการคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนศพของคนถูกแทง
ตอนนี้มอบให้ญาตินะคะรับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ